ไปที่ระยองครับร้านก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นน่องใหญ่น่องโคตรใหญ่
เป็นร้านเล็กนะครับแต่แอบซ่อนความใหญ่ความอร่อย
เอาไว้ชื่อร้านเฮียหนึ่งเจ๊อ้วนสาขาบ้านฉางริมถนนบุรพาพัฒน์นะครับ
พื้นที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
ซึ่งอาหารของร้านนี้มีให้เลือกหลายอย่างนะ
ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่น่องโตเท่านั้น
ข้าวหมูทอดพี่ต้นข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูชาบูข้าวขาหมูข้าวหน้าไก่ตุ๋น
แต่เมนูที่มาแรงช่วงนี้คือข้าวหน้าปลาแกะ
ปลาแกะ อ่าใช่คุณเข้าใจไหม

เรื่องแล้วเนี่ย เล่นตัวเองนะเดี๋ยวลงไม่ได้นะคะ คือปลานิลทอด

แต่ผมชอบน้ำปลาพริกซอยหอมซอยกระเทียม
บีบมะนาว อุ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมคะ
นี่แหละกำลังมาเขาบอกว่าเมนูนี้เพิ่งทำได้สองวันนะ
นี่อะไรหอม เจียว ใช่ไหมคะหอม เจียวใช่ไหม กระเทียมเจียว ลูกค้าชอบนะ กระเทียมเจียว นี่นี่

โอ้โหเห็นแล้วตาตื่นเลย เฮ้ย พี่จะกินทั้งกะละมังเลยไหมคะ
พี่ชอบพี่กินได้นะทำไปเล่นไป
กินข้าวแล้วมามีน้ำปลาพริกอยู่วางข้างผม
ไม่ได้กินผมหรอกเสร็จน้ำปลาพริกถ้วยนั้นน่ะ

เมนูข้าวปลาแกะบอกจานละห้าสิบ
จะเอาปลานินตัวพอเหมาะนะ
มาทอดในกระทะให้พอกรอบแล้วก็เอามาแกะแกะแกะแกะ
บนวางบนข้าวสวยร้อนน้ำจิ้มอย่างที่ว่าไป
ส่วนก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นชิ้นใหญ่ราคาชามละหกสิบบาท
แถมฟรีที่บอกที่ผมรู้ใจสามคนนี้คือ

แล้วฟรีเลือดไก่ว่ะพี่ต้น

ได้ตามใจชอบรวมถึงเกี้ยวนี้ด้วย

เกี้ยวก็ฟรีคุณจะตักแค่ไหนคุณตักไปเลย
ไอ้ เกี๊ยวเนี่ยอย่า ประมาทพวกเราสามคนนะไอ้คำว่าฟรีเนี่ย

แทนน้ำส้มสายชูในการปรุงรสเปรี้ยวร้านนี้

ส่วนข้าวขาหมูนะใครจะตบด้วยข้าวขาหมู

ขายเนี่ยนี่นะอีกไม่กี่ชั่วโมงหมดแล้ว

ใครอยากจะลิ้มความอร่อยนะครับแวะกันไปได้ที่ร้านนี้นะฮะ
แต่ว่าเวลาขายเนี่ยคือจริงเนี่ยแปดโมงถึงสี่โมงเย็น
อย่างอื่นสั่งล่วงหน้าได้หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่บนหน้าจอ

งหน่อยนะเพราะมันจะมีปลาด้วยแล้วมันจะมีแกะด้วย